สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เวลามีเรื่องที่ เข้าใจยากๆ แล้วเราตามข่าวไม่ค่อยรู้เรื่องไม่ประติดประต่อ
ผมคิดว่าควรจะได้รับคำอธิบายครับ ว่าข่าวเหล่านั้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง
เราจะได้ตามข่าวรู้เรื่อง และตามข่าวได้ถูก เรื่องที่จะมาคุยวันนี้อาจจะเป็นเรื่องหนักๆไปหน่อย
แต่ว่า ก็ก็เกี่ยวข้องกับคนไทยครับ สองสามวันที่ผ่านมามันเริ่มต้นข่าวที่เป็นข่าวพาดหัวหนังสือพิมพ์
อย่างที่เห็นในจอ นี่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันที่ผ่านมา
ไทยเสียหายสี่หมื่นล้านสินค้ากระทบหนัก
แล้วก็ บิ๊กแรงงานนัดถูกตอบโต้ปัดถูกตอบโต้แบนสารเคมี
นั่น เมื่อสองวัน
จนกระทั่งล่าสุดมาถึงวันนี้ ความคืบหน้าเป็นยังไงเอาดูในเนื้อข่าว

ฝ่ายรัฐมนตรีแรงงานของเราหม่อมเต่าไม่ยอมให้ต่างด้าวมีสิทธิ์เหนือไทย
พาณิชย์โฆษกรัฐบาลย้ำไม่เกี่ยวกับสามศาล
เผยบิ๊กตู่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่กันยาแล้ว
เพื่อบริหารจัดการเชิงยุทธศาสตร์กับประเทศคู่ค้า
สิทธิพิเศษทางศุลกากรคืออะไรครับ
คือสิทธิที่ประเทศคู่ค้าไม่ต้องจ่ายภาษีเวลาส่งสินค้าไปขายกับสหรัฐ
ถ้าไม่ต้องจ่ายภาษี สินค้านั้นไม่ต้องบวกภาษี
เวลาไปวางขายในสหรัฐ ราคาสินค้ามันก็จะถูกลง
ถ้าเขาไม่ตัด ถ้าเขาคิดภาษีเข้าไปด้วยสินค้าเราก็แพงขึ้น
สินค้าเราแพงขึ้นไปวางขายแข่งกับประเทศที่เป็นคู่ค้าด้วยกัน
เขาได้รับยกเว้นเรื่องภาษีเราไม่ได้รับยกเว้นเรื่องภาษี
ยุ่งสิครับใครเขาจะมาซื้อเราล่ะ นี่คือปัญหา
ฉะนั้น สินค้านั้น จะต้องบวกหรือไม่บวกภาษีศุลกากรขึ้นอยู่กับว่า
นี่คือเรื่องราวที่มันมันเกิดขึ้นแล้วกระทบ
เอาทีนี้มาถึงเรื่องเหตุผล เหตุผลที่ว่าเขาจะตัด สิทธิ์เรื่อง
เหตุผลคืออะไร สหรัฐเขาอ้างเหตุผล เรื่องแรงงานฮะ
เขาอ้างว่าเราล้มเหลวเรื่องจัดการด้านแรงงาน
เขาอ้างว่า เรา ล้มเหลวเรื่องการให้สิทธิแรงงาน

เขาเรียกร้องให้เรายกสิทธิ์แรงงานต่างด้าวเหนือแรงงานไทย

ทีนี้ เขาเรียกร้องมาอย่างนี้
แต่นักวิเคราะห์ เขาคิดว่าที่สหรัฐ ขู่มาอย่างนี้
เพราะสหรัฐไม่พอใจกับที่เราไปแบนสารสามชนิด
เพราะว่าผลิตในอเมริกา
อเมริกาเขาก็ ไม่อยากให้สินค้าของเขาได้ได้รับกระทบกระเทือน

ทำไมจึงเชื่อว่าโยงกับเรื่องนี้

ไปมามาก็คือ ไม่ใช่ ทางการของสหรัฐ แต่ว่า เป็นเรื่องของ
เป็นเรื่องของหอการค้า แล้วเขายื่นผ่านมา ทางสถานทูต
แค่นั้นแหละครับ เรื่องนี้ผมฟังข้อมูลจากคุณวิทูล
เลี่ยนเลี่ยนจำรูน ท่านได้ข้อสรุปมาถ่ายทอดให้ฟังว่า
หนังสือที่ว่านั้น แท้ที่จริงมาจากรองประธานหอการค้า
แล้วผ่านมาจากสถานทูตอย่างที่ว่า สอง สหรัฐเขาใช้วิธีการนี้
กับหลายประเทศ ที่แบนสินค้าของเขาฉะนั้นเราไม่ใช่ประเทศแรก
ประเทศต่างเวลาเขาจะชี้แจงเรื่องแบบนี้กับสหรัฐ
เขาให้ใครชี้แจงฮะ รัฐบาลไม่ต้องลงไปชี้แจง
เขาใช้ระดับอธิบดีไปชี้แจง เหมือนกับเวียดนาม
ฉะนั้นจุดยืนของเราคือ ต้องยืนหยัดกับมติ
ของคณะกรรมการวัตถุอันตรายเรื่องแบนสารเคมี
นั่นคือความเห็น ก่อนที่จะมีรายงานว่า
ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศจะระงับสิทธิ์ทางภาษีศุลกากร
ทีนี้ พอเจอของจริงเข้าอย่างนี้ ประเทศไทยจะก้าวเดินยังไง
โดยเฉพาะกับการคืนการแบนไกลโฟเซต เราจะคืนไหม จะถอนการแบนไหม
นี่คือคำตอบนี่คือโจทย์ แต่ว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่ายเขาเชื่อว่า
ประกาศของประธานาธิบดีทรัมป์ ไม่เกี่ยวกับการแบนสารเคมี
เขาบอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยก็รู้ล่วงหน้ามาตั้งแต่เดือนกันยาแล้ว
นี่เราเพิ่งแบนสารเคมีมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่เอง ฉะนั้นไม่เกี่ยวกัน
ถ้าเรื่องอย่างนี้ ไม่เกี่ยวกันก็แปลว่า เรื่องการแบนไกลโฟเซต ไม่ควรจะเอามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เป็นเรื่องที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรจะเดิมเนินการอย่างต่อไป
แต่ ฝ่ายที่เขาชื่อว่าเกี่ยว เขาตั้งคำถามว่า ถ้าไม่เกี่ยวทำไมประกาศของ ประธานาธิบดีทรัมป์ จึงโผล่มาช่วงนี้พอดี
เรื่องนี้ก็มีคนหักล้าง ว่าที่โผล่มาช่วงนี้เพราะนี่เป็นช่วงครบรอบปีที่เขาจะประเมิน ว่าเขาจะให้สิทธิ์หรือไม่ให้สิทธิ์พิเศษ
กับประเทศที่นำเข้าสินค้าไปอเมริกาเขาจะใช้เวลาช่วงนี้ประเมินจังหวะมันมาพอดี
ทีนี้ ถ้าไม่เกี่ยวควรทำยังไง ถ้าเกี่ยวควรทำยังไง นี่คือโจทย์ที่ ที่ยุ่งยาก
แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ ผมเชื่อว่าในที่สุด เราไม่ควรจะถอยหลังกลับ แล้วไปยอมจำนน เลิกแบนสามสารพิษหรือเลิกแบนไกลโฟเซตเหมือนกับประเทศบางประเทศมาเลไงครับ
มาเลเจอเข้าไปอย่างนี้ เคยแบนแล้วมาเลถอนคำแบนก็แปลว่าใช้ได้ต่อ
บ้านเราเวลานี้ก็แปลว่า คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาเชื่อ ว่าสามสารนี้ มีสารตกค้างเป็นอันตรายต่อสุขภาพ
แล้วเราจะเอาเรื่องสุขภาพควรจะไปแลกกับเรื่องการค้าไหม ไปดูแล้วเรื่องการค้า เขาบอกไม่เท่าไหร่ครับ

ตกใจ สามหมื่น สี่หมื่น ล้านเนี่ย ค่อยๆเจรจาไป
ก่อนหน้านี้เขาก็ถอนของเราไปแล้วสิบเอ็ดรายการนี่ครับมีอยู่ทั้งหมดสามร้อยกว่ารายการ
เขาถอนไปเขาขู่จะถอนยังมีเวลาห้าหกเดือน ยังมีเวลาห้าหกเดือน
เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่า นี่แหละ คือเรื่องที่เราควรจะทำความเข้าใจ
ถ้าเข้าใจแล้วเวลาตามข่าวท่านจะได้รู้เรื่องว่าอ้อเรื่องนี้ไปถึงนั้นเรื่องนี้ไปถึงไหนอะไรยังไง
อ้าวถ้าไม่เข้าใจว่าที่ไปที่มาเป็นยังไง
พอมีข่าวแบบนี้เราก็ไม่อยากตามเพราะตามไม่รู้เรื่อง
ก็มีหน้าที่เอาเรื่องที่ ที่ยากๆหน่อยมาอธิบายให้เข้าใจง่าย
จะได้ตามข่าวถูกว่า จากนี้ไปประเทศจะแก้ไขปัญหาอย่างนี้ยังไง
แต่ขอให้เชื่อว่าไม่ควรจะกลับไปทบทวน
เรื่องการแบนสารเคมีสามตัวนี้เด็ดขาดครับ
นี่คือ ขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ฮะ

เลยว่าฟังข่าวพวกนี้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกเรา
อย่าไปเชื่อมโยงอะไรนักใช่ไหมนักวิชาการออกมาเหมือนกันอาจารย์
แล้วก็ต้องเตรียมข้อมูลเรื่องของการประมง

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ